มาดูความคืบหน้าคดีของหญิงสาวคนหนึ่ง
ที่ได้โพสต์เรื่องราวลงในสังคมออนไลน
บอกว่าเธอถูกแท็กซี่จี้ชิงทรัพย์

วันนี้เธอไปให้ปากคำเพิ่มเติม

เพื่อให้เร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
ขณะเดียวกันก็ถูกการตั้งข้อสังเกต

เกิดจากการถูกจี้ชิงทรัพย์จริงหรือไม่
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ ก่อนจะถึงคอนโดอะก็บอกพี่แท็กซี่บอกว่าพี่คะก่อนถึงคอนโดมันจะมีตู้กสิกร แวะให้หน่อยได้ไหมเขาก็บอกโอเคได้ครับได้ ก็ก็ก็เขาบอกว่าเดี๋ยวพี่แวะเยี่ยวแป๊บนึงนะเขาพูดอย่างนี้ว่าเดี๋ยวพี่แวะฉี่แป๊บนึงนะโอเคได้ค่ะแล้วเขาก็จอดก่อนถึงกสิกร อ่าฮะเขาจอดก่อนก่อนจอดก่อนถึงกสิกรแล้วเขาก็เปิดประตูแต่เขาไม่ได้ปิดประตูฝั่งคนขับ
เขาก็อ้อมจากข้างหน้ามามาฝั่งฝั่งด้านซ้ายเพราะว่าเก๋นั่งอยู่ฝั่งด้านขวาเขาก็เปิดมาแล้วเหมือนแบบเอากระป๋องมาอะไรอย่างเงี้ยยื้อกันไปยื้อกันมาแล้ว นางสาวทองประกายสุขศรีราชหรือเก๋
เล่าเหตุการณ์ขณะถูกแท็กซี่ชิงทรัพย์

ย่านรัชดาพิเศษเมื่อคืนที่ผ่านมา
เผยสภาพท่อนแขนสองข้างที่บาดเจ็บ

ใช้ของมีคมกรีดเข้าที่แขน
โดยนางสาวทองประกายนำภาพบัตรแผล
ที่เต็มไปด้วยเลือดแชร์บนเฟซบุ๊ก
พร้อมระบุว่าบาดแผลดังกล่าว
ถูกคนขับรถแท็กซี่ทำร้ายและปล้นทรัพย์

กำลังจะกลับคอนโดและได้บอกแท็กซี่
เพื่อจะโอนเงินให้เพื่อนซึ่งแท็กซี่บอกว่า
ขอจอดแวะปัสสาวะก่อนจะเดินออกจากรถ
มาทางฝั่งผู้โดยสารแล้วเปิดประตูพยายามจะชิงกระเป๋า
แต่นางสาวทองประกายไม่ยอมจึงเกิดการยื้อแย่ง

จากนั้นรู้สึกแสบที่แขน
เมื่อตั้งสติได้จึงผลักแท็กซี่ออกจากรถ
ก่อนจะเปิดประตูวิ่งหนีออกมา
คืออันนี้ไม่ได้มีแบบพูดคำหยาบอะไรใส่เขา
เขาพูดดีมากเพราะว่าตอนนั้นคือกลัวมาก
แล้วพอกระชากกันไปกระชากกันมาก็เลยแบบกรี๊ด

ก็กรี๊ดกรี๊ดดังมากแล้วที่คือเหมือนแบบเอามือมาปิดปาก

อย่าเสียงดังอย่ากรี๊ดเอากระเป๋ามาดีๆ

ไม่ไม่ทราบ อาวุธมีดนะคะว่าเป็นมีดคัตเตอร์
หรือว่ามีดอะไรเพราะว่าไม่แน่ใจ
ว่าบางแผลมันก็ไม่ลึกบางแผลมันก็ลึกอะไรอย่างนี้
คือเราก็ไม่รู้ตัวว่าโดนตอนไหน

แต่ไม่แต่มันไม่ได้มันไม่รู้สึกเหมือนแบบ

เป็นเงินสด หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท บัตร เอ ที เอ็ม สามใบ
บัตรประชาชนและกระเป๋าแบรนด์เนมหนึ่งใบมูลค่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท
ขณะที่พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลลาดพร้าว
สอบปากคำนางสาวทองประกายตั้งแต่ช่วงบ่ายก่อนจะพาไปชี้ตัวจุดเกิดเหตุ
โดยใช้เวลาประมาณ ห้า นาที และสอบปากคำอีกครั้ง รวมกับเพื่อนสาวและพนักงานสถานบันเทิง
ที่นางสาวทองประกายไปเที่ยว ขณะเดียวกันชุดสืบสวนอยู่ระหว่างรอภาพ
กล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุเพื่อตรวจสอบรถแท็กซี่คันก่อเหตุ
และเส้นทางหลบหนีเพื่อติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ขณะที่โลกโซเชียลมีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงกรณีนี้เป็นจำนวนมาก
ทั้งให้กำลังใจขอให้จับคนร้ายให้ได้
และหวัดกลัวกับภัยใกล้ตัวเพราะต้องใช้บริการรถแท็กซี่บ่อยครั้ง
แต่บางส่วนก็ออกมาตั้งข้อสังเกตว่าเรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องจริงหรือไม่
เนื่องจากรอยแผลที่ถูกกรีดหากมีการต่อสู้กันแผลน่าจะลึกกว่านี้
นอกจากนี้เพจดังได้โพสต์ภาพระบุข้อความว่า
มีข้อมูลจากทางร้านว่าไม่ใช่แท็กซี่จี้ชิงทรัพย์
แต่เป็นการทะเลาะกันกับเด็กในร้านที่ไปเที่ยวมา
แต่ขอให้รอข้อมูลจากทางตำรวจอีกครั้ง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน